อีกหนึ่งที่พาไปดูอะไรใหญ่กันหน่อย

เดี๋ยวผมพาไปดูโอ้โห
หม้อเบลอเลย

ใหญ่กว่านี้มีอีกไหม

โหลากเสียงให้ยาวยาวไปยันเชียงใหม่เลย

เราดูหมุนหมุนอยู่น่ะนั่นคือใส่มาในชามชามก็ใหญ่นะครับ
ว่าใหญ่โตอะไรขนาดนี้เลี้ยงคนในทั้งจังหวัดสละมัง
เกินจังหวัดนี้อีกเนี่ย คุณผู้ชมครับนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมทอง
เป็นร้านดังในย่านบางปูสมุทรปราการนะครับคือในภาพเนี่ย
เจ้าของร้านเขายกก๋วยเตี๋ยวหม้อยักษ์นะอืม
ไปลวกแจกให้กับนักแสวงบุญครับที่ไปร่วมงานกระถิ่นที่วัดบางพลีใหญ่ โอ้โห
ความเวอร์วังอลังการ สุดยอดจริง ใหญ่มากอะ สมควรแล้วล่ะ
คุณเพราะว่าที่นั่นก็คนก็เยอะอยู่ไงมันก็ต้องเลี้ยงกันหม้อใหญ่ๆอย่างนี้แหละ ใช่แล้วล่ะครับพี่เอครับแล้วไม่ได้มีแค่

เป็นเป็นสายพานอะ แล้วก็วาง ชามก๋วยเตี๋ยวไว้ใครอยากกินคุณก็
หยิบหยิบไปได้เลย มันไหลสายพานหมุนไปตรงไหนแล้วก็หยิบหยิบหยิบ เลย อ๋อ เนี่ย อา ค่ะนี่ดีนะ เฮ้ย ไม่เก๋อะ เออนี่นี่นี่นี่นี่เออ จริง แบบเนี้ย เป็นการลดการสัมผัสไงเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า โอ้โห
แล้วเขาลวกทีนะก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่แค่ทีละตะก้อสองตะก้อนะ
ทำเยอะขนาดนี้ถามจริงเหอะอร่อยหรือเปล่า
หลายคนบอกว่าอร่อยแน่นอนอร่อยเหมือนต้นตำรับเหมือนที่เขาขายอยู่ที่ทางร้านนั่นแหละครับ

ก็คุณโยนฟองน้ำสก๊อตไบท์ทิ้งไป
ขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วนี่ ถูถูอย่างนี้เลย นี่ โอ้ เอาจริงๆนะคนลงไปได้เลยอะพี่ เอ ค่ะ โอ้ เนี่ย คุณใช่ ดูความสูงของปาก หม้อเห็นไหมคุณ ยืน เนี่ย สูงกว่าอีกค่ะ เออ โอ้ นี่ดูดิ เฮ้ย
ผมว่านะคราวหลังไม่ต้องล้างเองแล้วคุณไปร้านแบบว่ารับ
เออ car care เออไป car care เลยใช่ไหมแล้วก็ฉีดอัดมันเลย เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยนะ
ใจต้องตามมา ใช่ ไกลการล้างหม้อยักษ์ต้องตามมา โอ้โหสุดยอดจริงๆเพิ่งเคย
เห็นก๋วยเตี๋ยวอะไรหม้อใหญ่ขนาดนี้ ครับ ใหญ่จริงใหญ่จริง ใช่ค่ะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะ ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศเลยเนาะ ไม่เคยเห็น แต่เก๋นะตรงที่เขามีสายพานส่งเนาะอันนั้นน่ะป้องกันดีจังเลย พี่เอก็ไปงานแบบอย่างนี้บ่อย
เคยเห็นหม้อ วัดนี้พี่ก็ไปไปเล่นลิเกพี่ไปมาเยอะมากหนู โอ้จริงอันนี้ไปมาเยอะมากจริงแต่ยังไม่เคย
เห็นหม้อขนาดนี้ใช่ไหม ยังหม้อนี้ใหญ่มาก